ไปดูเกมรอบรองนะครับที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามีนบุรีครับ
บุรีรำครับแชมป์รายการนี้ห้าสมัยพบกับหนองบัวพิชยะนะครับ
มามืดจากไทยลีกสอง นาทีสิบสี่ครับกรกฎวิริยะอุดมศิรินะครับ

บอลจังหวะสุดท้ายเนี่ยครับไปเข้าทางอภิวัตง่วลำหินครับบ่งเข้าไป
บุรีรำนำหนึ่งศูนย์ครับในช่วงสี่สิบห้านาทีแรก
จากนั้นครับในช่วงครึ่งหลังครับเริ่มมาเพียงแค่สามนาที
ได้ประตูครับหนี สองศูนย์ อย่างรวดเร็วครับ
บอลทำชิงดีดเข้ามาเข้าในแล้วบาราซิสครับผ่านให้กับทางกรกฎ
ยิงเข้าไปครับ สองศูนย์ครับบุรีรำเอาชนะด้วยสกอร์นี้เลยครับ

ส่วนผลอีกคู่ครับเชียงรายยูเนเต็ดแชมป์เก่านะครับ
พลาดในการเข้าชิงสามปีติดต่อกันครับ
หลังจากแพ้จุดโทษให้พีทีประจวบไป
สามต่อสี่ ในเก้าสิบนาทีเสมอ สองสอง ก่อนที่ต่อเวลานะครับ
เสมอกัน สามสาม จบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็โดนจุดโทษไปนะครับ
ประจวบเนี่ยเข้าชิงรายการนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยครับโดย